คุณผู้ชมคะมาต่อกันด้วยเรื่องของการเมืองกันบ้างค่ะ
ในขณะที่การจัดตั้งรัฐบาลยังไม่ลงตัวเนี่ยตอนนี้มันก็มีกระแสข่าวต่างๆออกมาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ทั้งการจับมือกันเพื่อที่จะจัดตั้งสร้างขั้วที่สามรวมถึงการต่อรอง
โคต้าสำคัญกระทรวงต่างเหมือนมีการจองกระทรวงกันไว้แล้ว
ทีนี้ก็ทำให้พักการเมืองต่างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระแสข่าวเหล่านี้
ออกมาปฏิเสธกันพลวันเลยว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
ยืนยันข่าวที่ออกมาหลายสื่อเช้านี้บอกว่าไม่มีมูลความจริง
เรื่องการตัดสินใจทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยต้องพูดคุยเจรจากับหัวหน้าพรรคเท่านั้นค่ะ
ส่วนใครอยากคุยเรื่องฟุตบอลของบุรีรำหรือสุพรรณบุรี
คือแบบว่ามันคนละเรื่องเดียวกันเลย
การโพสต์นี้หลังมีการรายงานข่าวว่านายเนวินชิดช
ประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ได้มีการต่อสายพูดคุยกับนายวราวุฒิศิลปะอาชา
แก่นำพรรคชาติไทยพัฒนา
เพื่อหวังร่วมกันกดดันต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี
กับพรรคพลังประชารัฐใหม่
หลังจากไม่พอใจโคต้าที่ได้รับ
เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐได้จับจองกระทรวงเกรดเอเอาไว้
โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจนะคะ ค่ะ
ด้านนายวราวุฒิศิลปะอาชาแก่นำของพักชาติไทยพัฒนา

ซึ่งตัวเองก็ กลาย เป็น ส่วนหนึ่ง ของข่าว ที่ ออกมาท่านแรก ดรชนันเกษตรกร นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการต่อรองเกี่ยวกับการจับมือเป็นขั้วที่สามนะคะ
บอกว่าการพูดคุยกับนายเนวินชิดชอบเป็นเรื่องปกติค่ะ
หาเรื่องเรื่องการทำฟุตบอลแล้วก็เรื่องนักเตะ
เหมือนที่ผ่านมาก็พูดคุยอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของสุพรรณบุรี
ก็คือทีมสุพรรณบุรีไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็เลยมีการพูดคุยเรื่องตัวนักเตะการจัดหานักเตะ
และหากจะไปพูดคุยกับเรื่องของการเมือง
กับพักภูมิใจไทยตามที่เป็นข่าวออกมาว่าเป็นคั่วที่สาม
ถ้าคุยเรื่องการเมืองเนี่ยไม่คุยกับคุณเนวินหรอก
ไปคุยกับนายอนุทินเท่านั้น
เพราะคุณเนวินเคยประกาศตัวแล้วว่าจะไม่ยุ่งกับการเมือง

นอกจากนี้คุณวราวุฒิระบุด้วยว่าจนถึงขณะนี้เอง
พลังประชารัฐเองทั้งเพื่อไทยเอง

เชื่อว่าพักใหญ่ตอนนี้น่าจะไปเจรจากับภูมิใจไทย
แล้วก็ประชาธิปัตย์ก่อนเพราะประชาธิปัตย์
คุณวรวุฒิมองแบบนี้นะคะบอกว่าประชาธิปัตย์
เป็นตัวแปรสำคัญในการตัดสินใจ
มีผลต่อการจัดตั้งรัฐบาลสูงค่ะ
ส่วนนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะระบุว่าการจัดตั้งรัฐบาล
ยังไม่ได้ข้อสรุปอยู่ระหว่างการพูดคุย
บอกว่าอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อ
ว่าพลังประชารัฐจะจัดตั้งรัฐบาลได้
เพราะว่าการต่อรองกับ ยี่สิบ พักการเมือง

เรื่องคั่วการเมืองใหม่ก็คือคั่วที่สามที่เพิ่งมีข่าวไปเนี่ย
ที่บอกว่าไม่ใช่เพื่อไทยแล้วก็พลังประชารัฐ

ผมพูดอะไรมากไม่ได้กว่านี้นะครับจริงๆก็อยากเล่าให้ฟังแต่ด้วยเหตุผลเรื่องการเคารพ การเคารพนะครับคนที่เรากำลังเจรจาพูดคุยอยู่ด้วยคงจะเป็นการไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับที่จะบอกว่าพูดคุยอะไรกับใครไว้บ้างกับสาธารณะ
ณะตอนนี้มันจะไม่ให้เกียรติคู่เจรจากับเรานะครับดังนั้นขอเถอะครับมันไม่เหมาะสมจริงๆที่จะบอกกับสาธารณะ คุณผู้ชมคะส่วนที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครวันนี้มีการปล่อยตัวนักโทษสองร้อยสามสิบแปดคนหลังจากได้รับพระราชทานอภัยโทษ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
รวมถึงอดีตแก่นำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ห้า คน
ที่ต้องโทษในคดีบุกทำเนียบรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ทั้งพลตรีจำลองศรีเมืองค่ะนายพิภพธงชัย
นายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นายสมศักดิ์โกไสสุข
และนายสุริยสัยกตศิลา โดยทั้งหมดต่างก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้ เช่นเดียวกับที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น
ได้มีการปล่อยตัวนักโทษหนึ่งร้อยคน โดยในจำนวนนี้นะคะ
นายจตุรพัฒน์บุญพัฒรักษาหรือว่าไผ่ดาวดินเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องขังซึ่งได้รับโทษตามความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
และพรบคอมพิวเตอร์ก็ได้รับการปล่อยตัวด้วยค่ะ